ทีนี้มาดูอีกคดีหนึ่งอันนี้คดียาวนานเลยครูจอมทรัพย์ค่ะ
เรื่องของคดีปั้นพยานหลักฐานเท็จเพื่อที่จะรื้อฟื้นคดีคนขับรถชนคนตายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ศาลจังหวัดนครพนมก็พิพากษาจำคุก แปด ปี โดยไม่รอลงอาญาครูจอมทรัพย์
ส่วนผู้ร่วมขบวนการ สี่ คนจากทั้งหมด เจ็ด คนก็ถูกตัดสินจำคุก สอง เดือนถึง เจ็ด ปีค่ะ
ทางจำเลยเนี่ยน้อมรับคำตัดสินของศาลนะคะแต่ก็อยู่ระหว่างยื่นขอประกันตัวค่ะ
นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อดีตข้าราชการครูเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนครพนมนะคะ
พร้อมกับพวกอีกเจ็ดคนและทนายความ
หลังจากที่ตกเป็นจำเลยฐานความผิดเกี่ยวกับเบิกความเท็จแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ร่วมกันแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จและซ่องโจร
กรณีนี้ก็คือกรณีที่มีการร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรม
รื้อฟื้นคดีขับรถชนในเหลือพ่อบำรุงอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นแพ้นะ ต่อมาศาลมีคำสั่งยกคำร้อง
เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานใหม่มาหักล้างได้จึงถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนี้ล่ะค่ะ
สารก็มีคำพิพากษาว่านางจอมทรัพย์มีความผิดจริงให้จำคุกแปดปีโดยไม่รอลงอาญา
และพิพากษาจำคุกผู้ร่วมขบวนการอีกสี่คน ก็คือนายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋องเพื่อนสนิท
หัวหน้าทีมจ้างพยานเท็จ จำคุกเจ็ดปีเก้าเดือนค่ะ
นางทัศนีหานพยักษ์จำคุกสองปีสิบเก้าเดือน
นางทองเรศวงศรีชาพยานปากสำคัญที่เคยมายืนยันว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยไม่ได้ขับรถชนคนตาย
อันนี้ถูกจำคุกสองปีสิบสองเดือนนะคะ
และนายนิรันดร์แสนเมืองโคตรอดีตสามีครูจอมทรัพย์จำคุกสองเดือน
ส่วนนางสาววาสนาเพชรทองหลานสาวของครูจอมทรัพย์
นายเสน่ห์สุพรรณและนางรจนาจันทรัตน์เพื่อนสนิทครูจอมทรัพย์จำเลยอีกสามคน
ศาลมีคำสั่งยกฟ้องค่ะ ซึ่งญาติและทนายความของครูจอมทรัพย์อยู่ระหว่างยื่นขอประกันตัวต่อศาล
ก่อนหน้านี้ค่ะนางจอมทรัพย์เนี่ยเคยถูกพิพากษาจำคุกในคดีขับรถชนคนตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และได้รับการอภัยโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จึงไปร้องเรียนต่อกระทรวงยุติธรรมให้รื้อฟื้นคดี ตามพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ พศ สองพันห้า
โดยอ้างบอกว่าที่เธอถูกจำคุกไปเนี่ยนะจริงแล้วเธอไม่ได้มีความผิดเธอตกเป็นแพ้
มีพยานบุคคลและพยานหลักฐานยืนยันว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใดนะคะ
จนต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า
ศาลอุทธรภาคสี่ยกคำร้องยืนตามศาลชั้นต้นว่าครูจอมทรัพย์นั้นมีความผิดจริง
ทำให้ถูกพนักงานสอบสวนสพนาโดนดำเนินคดีร่วมกับพวกอีกเจ็ดคน
ฐานความผิดเกี่ยวกับการเบิกความเท็จให้การเท็จรวมถึงข้อหาหนักก็คือข้อหาซ่องโจร

นะคะ นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
สารจังหวัดนครพนมได้มีคำพิพากษาจำคุกสองปีสิบเดือน
นายสับวาปีซึ่งเป็นพยานปากสำคัญที่เคยออกมารับบอกว่า
เขาเป็นคนขับรถให้กับครูจอมทรัพย์
และจำคุกหนึ่งปีเก้าเดือนนางจันวาปีภรรยาโดยไม่รอลงอาญา
หลังให้การรับสารภาพว่าเป็นการสร้างพยานหลักฐานเท็จค่ะ
ก่อนที่จะยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวต่อสู้คดี
ส่วนเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ด้วยนะคะ
ก็คงปิดคดีแล้วล่ะสำหรับครูจอมทรัพย์
ค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้รออย่างเดียวรอเรื่องของการประกันตัวนะคะของทางจำเลยทั้งหมดนะคะ